คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีเพื่อนสามคนซ้อนสามรถจักรยานยนต์
แต่ว่าเป็นการย้อนสอนไปบนถนนบรมราชชนนานีคุณผู้ชม
แล้วรถกระบาดที่เขามาทางตรงมองไม่เห็นชนโครม
เสียชีวิตสามศพพร้อมกันเลยครับนะฮะในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจพร้อมกับแพทย์เวรแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนเสียชีวิตบนถนนกาญจนาภิเษกฝั่งมุ่งหน้าบรมราชชนนีครับ
มีผู้เสียชีวิตสามศพนะฮะคนขับขี่คือนายนิคมศรีคูณอายุสามสิบเก้าคนซ้อนท้ายคนตรงกลางหมดเลยครับร่างแหลกเหลวกระจัดกระจายกระเด็นไปอยู่คนละทิศคนละทาง
ว่าเขาเนี่ยกำลังขับรถไปหาญาติแถวเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบระหว่างทางกลับบ้านจะไปรังสิตก็เลยใช้กาญจนาภิเษกอ้อมไปนะฮะมุ่งหน้าไปทางบรมช่องทางด่วนเลนขวาสุดเขาก็มาด้วยความเร็วด้วยความที่เป็นเลนขวาอยู่แล้ว นะฮะข้างหน้ามันก็คิดอยู่แล้วมันต้องไม่มีอะไรขวางอยู่พอขับรถมาตกใจสุดขีดเพราะจู่ๆโผล่มาจากความมืดเห็นรถจัค่ะ กรยานยนต์